ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นวันนี้เนี่ยพาไปดูเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์กันหน่อย
คือตอนนี้หลายคนหลายบ้านก็พยายามสัญหาวิธีการที่จะจัดการกับพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกลวง
ก็จะหาวิธีเอาคืนบ้าง บางคนก็ตัดสายทิ้งบางคนก็ไม่คุยด้วยเลย
แต่วิธีเอาคืนหลายคนก็น่าสนใจเหมือนกัน
คนนี้เขาคุยด้วยเขาบอกว่าผมชื่อนี้นามสกุลนี้
เล่นเอาแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่สะอึกไปเลยนะฮะ
สะอึกแล้วก็หัวเราะด้วยชื่ออะไรนะคุณเข็มมาสอน
ไม่กล้าอ่านกลัวอ่านผิดอะ
เราเจอตัวเขาแล้วนะ คุณธนงถวยเนี่ยเราเจอตัวเขาแล้วแต่ไปดูคลิปที่เขาอัดไว้ก่อนนะฮะ
ทะนงถวยครับทะนงถวยคงควรคอย
ผมชื่อธนงถวยนามสกุลคงควรคอย

ควรคงควรคอยครับ
ผมเห็นโทรเข้ามาสามวันแล้วอะ ค่ะ

ชื่อธนงถวยครับคงควรคอย
ทะนงทวยทอทหาร

ทะนงทวยทอทหารนอหนูงองูทนง
ทอทหารวอแหวนยอยักษ์ธนงทวย
ธนงถวยครับนามสกุลคงควรคอย
ธนงทวยครับทวยทอทหารวอแหวนยอยักษ์

ทนงทวยคงควรคอยนามสกุลครับ

คงคอย คงควรคอย
ทนงทวยคงควรคอยครับใช่ครับ
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่กว่าจะสะกดชื่อนามสกุลได้เสร็จ

แต่ก็จะมีเสียงเพื่อนหัวเราะอยู่ข้าง

โอ้โหคือแก๊งคอร์เซนเตอร์สายนี้เนี่ยโทรมาเนี่ย โทรมาสามสี่วันแล้ว

ประมาณว่าเรื่องมีสินคงสินค้าอะไรนี่แหละนะครับ

เจ้าของคลิปชื่อจริงชื่อคุณพานุเดชนะฮะ
พานุเดชดุรงเป็นพนักงานส่งเอกสารของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

คุณพนุเดชบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสิบเก้ามีนาคม
วันนั้นเนี่ยแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรศัพท์มาที่เบอร์มือถือของ
หลอกลวง ก็เลยให้ผมเนี่ยรับสายแทนด้วยความที่เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วผม
ก็เลยแม่จะบอกชื่ออะไรดี

จำมุกจากตลกคาโฟ่งคาเฟ่ได้
บอกชื่อไปเลยธนงถวยคงควรคอย

ถูกค่ะ กลัวจะพลาดนะฮะ

ครับควร คอควาทางที่ผู้จัดการกับผมไม่มีเรียกพัสดุ
เขาก็เลยขอเป็นชื่อแล้วพวกผมก็ไม่กล้าให้ชื่อจริงไป
ก็เลยคิดชื่อนี้ขึ้นมาครับ ทิศนงทวยคงควรคอยครับ
ทำไมทำไมอะไรตอนนั้นถึงคิดว่าแบบต้องใช้ชื่อนี้เลย
ไม่รู้ดิพี่ผมมันเป็นคำที่ผมพูดบ่อยๆอะครับ
แล้วมันเป็นคำที่ผมเห็นจากแบบที่ตลกเขาชอบเล่นกันด้วย
ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น รายการรายการหนึ่งที่พี่แจ๊ดเล่นนะครับ
เนี่ยนะฮะสุดท้ายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ต้องยอมวางสายกันไป
โดยไม่ได้อะไรเลย อ่าท่านผู้ชมก็จะจำเอาไว้ใช้ก็ได้นะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยมีแก้เผ็ดบอกว่าชื่อประยุทธ์ จำได้ไหมคะ
โดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ ด่ากลับมาสิ มีคอร์เซ็นเตอร์ใช่บอกว่าชื่อประยุทธ์
แต่อันนี้เขาไม่ได้ด่ากลับมาแต่เขาพยายามสะกดคำ
อ่าเนี่ยเราตามมาให้แล้วนะฮะ คุณผู้ชม